สวัสดีครับถึงวิชาจีบเนี่ยเป็นเรื่องที่เอาเอาง่ายๆเลยคือผมคิดแบบพื้นๆที่สุดเลย
พื้นฐานที่สุดว่าคนเราเนี่ยต้องการอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ก็เราก็ต้องมีชีวิตคู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสอนวิธีการทำอย่างไรที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้อย่างดีๆนะฮะ
คุณจะจีบเป็นแฟนกันเนี่ยคุณจะจีบกันยังไงให้มันดีๆให้มันอยู่กันได้ยืด
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องรักเขาด้วยใจ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ไม่ใช่รักด้วยความหลงนะหรือว่าไปหลอกเนี่ยทั้งหลงทั้งหลอกเนี่ยคุณต้องเอาออกไปให้เหลือแต่รักบริสุทธิ์อย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเราเรียนน่ะ เยอะเรียนเยอะไปหมด วิชาต่างๆ ความรู้องค์ความรู้อะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ถามว่าได้ไปใช้สักกี่เปอร์เซ็นต์ หลักการเรียนรู้ของเราก็คืออาจารย์มีตำรามาให้เราท่องจำเสร็จแล้วก็สอบ
สอบเสร็จก็คืนอาจารย์กลับไป ก็ไม่ได้ไปใช้เลย แต่ทักษะในการใช้ชีวิตต่างหากที่มันจะติดตัวไปตลอดชีวิต
อย่างไรคุณเรื่องเรื่องกินเรื่องอยู่เอาพื้นๆเลยเรื่องกินเรื่องอยู่ใช่ไหมเรื่องการรู้จักรักษาตัวรอดเขาเรียกว่าสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเนี่ย อันนี้สำคัญ
เวลา บางทีเนี่ยผมเห็นบางที โตแล้วเนี่ยผู้ปกครองยังไปส่งอยู่เลยอะ ยังอยู่มหาลัยเนี่ยยังมาส่งอยู่เลยเนี่ยมันสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้น
ปสี่ ปห้า ปหก ผมก็ขึ้นรถเมล์ไปเที่ยวเองแล้วอะใช่ไหมฮะ แล้วเวลาเกิดปัญหาเกิดอะไรก็แก้เองอะ เราก็จะโต
คุณจะเป็นเด็กอย่างนี้ไปตลอด คุณมีความรู้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเบื้องลึกแล้ว คุณเอาตัวคุณไม่รอดอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ถูกนะ
แล้ว ทีนี้โยนมาถึงเรื่องจีบนะฮะเรื่องจีบเนี่ยคือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่มองเฉพาะเรื่องของการมีแฟนอย่างเดียวหมายถึงว่าคุณจะ คบกับใครเนี่ยคุณในลักษณะที่ว่าทำงานก็ได้เนี่ยกับเจ้านายใช่ไหมฮะ
คุณจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดียังไงกับเพื่อน กับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ย คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเขายังไง
การสร้าง connection นะ ถาม connection สำคัญแค่ไหน โอ้โห connection เนี่ยสำคัญกว่าความรู้อีกใช่ไหมฮะ
คุณมีความรู้ดีแค่ไหนน่ะแต่ถ้าคุณไม่มี connection หน้าคุณหงิกอย่างเงี้ยใครอยากจะ คุยกับคุณใครอยากจะดีลกับคุณ
มี connection ดีๆคุณสร้างความประทับอ่าอย่างผมบอกว่าสร้างความประทับใจ คุณสร้างความประทับใจคนเก่งๆอะใช่ไหม
รู้จักอ่อนน้อมรู้จักชมเขาอย่างเงี้ยคุณไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับใช่ไหมฮะ
คุณไปไหนมีคนจะช่วยเหลือคุณ คุณไปไหนคุณมีความรู้ฉันมีความรู้ฉันเก่งอย่างเงี้ย
มีแต่คนเขาจะแบบ หมั่นไส้อะพูดตรงๆหมั่นไส้คุณ
โอ้โหอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มากมายเลยนะมากมายจริงๆถ้าเขาเข้าใจนะ
ว่าผมสอนอะไรข้อหนึ่งแล้วข้อสองคือถ้าเขาใส่ใจนะใส่ใจที่จะเอาตรงเนี้ยไปทำในเพิ่มเข้าไปในชีวิตของเขา
เพราะการคำว่าทักษะเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้องฝึก ฝึกนะฮะ
ผมผมมักจะเปรียบถึงการว่ายน้ำอะใช่ไหมฮะทุกวันนี้ถ้าเกิดเป็นองค์ความรู้คือคุณสอนว่ายน้ำคุณบอกว่า
ท่าฟรีสไตล์ใช่ไหมฮะมันกำเนิดมาจากไหนใช่ไหมฮะว่ายน้ำมีกี่ท่าอะไรเงี้ยนี่คือองค์ความรู้
แต่ว่าทักษะหมายถึงว่าคุณโดดตุ้มลงไปในน้ำเลย แล้วคุณก็ว่ายเลยตีขาว่ายเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มันเป็นใช่ไหมฮะ
ถ้าลำดับกันจริงๆเนี่ยคุณต้องไหว้ให้เป็นก่อนแล้วคุณก็ค่อยมาเรียนรู้ว่ามันมาจากไหน
จริงๆมันจะอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำคุณต้องเรียนทักษะก่อนแล้วความรู้มาทีหลัง
ไม่ใช่คุณไปเอาความรู้มาก่อน แล้วทักษะไม่มีอย่างเงี้ย แล้วมันจะใช้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ
ทีนี้วิชาจีบของผมเนี่ย ถ้า ถ้าพูดว่าทุกคนใครก็จีบเป็นนะใครก็จีบเป็นทำไมต้องมาเรียนด้วย
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเปรียบเทียบ ว่าคนทั่วไปเวลาจีบกันเนี่ยก็คือหนึ่งทำความรู้จักกัน
อาจจะแซวเซลหรือเป็นเพื่อนเป็นอะไรรู้จักกันแซวกันไปแซวกันมาเอ้ยเกิดหรือว่าสวยหล่อ
ชอบใจกันคุยกันพากันไปเที่ยวไปเที่ยวไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงคุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง
เกิดความ ผมไม่เรียกว่าความรักดีกว่า ถ้าอย่างลักษณะนี้น่าจะเป็นความหลง
พอหลงกันเสร็จก็เป็นแฟนนะ และอยู่กันด้วยความหลง สักพักหนึ่งพอตัวตนจริงๆคุณเริ่มออก
ปัญหาก็ตามมา ปัญหาตามมาคุณไม่มีวิธีแก้ปัญหา ในที่สุดก็ทะเลาะกัน แล้วก็เลิก แล้วคุณก็เฮิร์ต
บางทีโอ้โหยืดเยื้อมากกว่าจะเลิกกันได้บางทีฝ่ายไม่ยอมอะอีกฝ่ายจะเลิกอีกฝ่ายไม่ยอมอะ
โอ้โหบางทีมันถึงกับฆ่ากันเลยก็มีนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่นะ
นี่คือรูปแบบที่คนส่วนใหญ่เป็นณวันนี้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะสอนคืออย่างที่ผมบอกว่าหัวข้อผมมีการสร้างความประทับใจ
การอ่านใจนะฮะการสร้างเสน่ห์แล้วก็การมีสติหมายถึงว่ารักษาความสัมพันธ์ให้มันยืนยาว
ทุกอย่างทำจากใจหมดนะฮะ เริ่มต้นเนี่ยคุณสร้างความประทับใจก่อนทำความรู้จักคุณด้วยความประทับใจกันใช่ไหมฮะ
มันมีความรู้สึกเป็นบวกแต่แรก เสร็จแล้วคุณต้องอ่านใจกัน หมายถึงว่าคุณต้องรู้เรียนรู้กัน
เนี่ยที่เขาบอกว่าเรียนรู้เนี่ย ก็คือคุณต้องอ่านใจกันแล้วก็เรียนรู้กันว่าตัวตนจริงๆเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไง
มันจอยกันได้หรือเปล่า ใช่ไหมเราคิดว่าจะอยู่กันได้หรือเปล่าจากการที่อ่านใจนี่แหละ
เขาอ่านใจเรารู้สึกว่าโอเค เราไปด้วยกันได้ เราก็สร้างเสน่ห์ให้แก่กัน ไม่ใช่สร้างเสน่ห์คนเดียวคุณสร้างเสน่ห์เขาก็สร้างเสน่ห์
อันไหนที่มันไม่สิ่งไม่ดีก็พยายามเอาออก ถ้าทำตามลำดับอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ มันจะเป็นความรักที่มันบริสุทธิ์กว่า กว่าที่ลักษณะรูปแบบที่ผมบอกเมื่อกี้
สุดท้ายคือผมก็สอนเทคนิคของการมีสติ เรื่องของการพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้มันยืนยาว ถ้าคุณมีปัญหาปุ๊บคุณจะแก้ยังไงนะผมสอนอย่างนี้ แม้กระทั่งเรื่องการเจ็บ ผมสอนเรื่องจีบและสอนเรื่องเจ็บด้วยนะฮะ เจ็บคุณจะรับมือกับความเจ็บยังไง
เพราะว่าการเข้าคอร์สผมผมไม่ได้การันตีว่าคุณจะต้องสมหวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอะไรการันตีได้ครับบนโลกนี้แต่ว่าสิ่งที่การันตีได้คือถ้าคุณเจ็บแล้วคุณมีวิธีการรับมือต่างหากถูกไหมฮะนี่คือความเป็นจริงของโลกผมสอนให้คุณตรงนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างผมพูดเลยว่าคุณต้องทำจากใจบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น

คือหลักสูตรของอันเนี้ยรับได้ทั้งหมด สามสิบ คนนะฮะโดยในห้องเรียนก็รับได้ สามสิบ คน
และโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ คลาสหนึ่งผมไม่ต้องการสอนเยอะ
ที่ไม่ต้องการสอนเยอะเพราะผมต้องการจะให้คุณได้จริงๆคือผมต้องพยายามจะจี้รายตัวเลย
ให้คุณมีกิจกรรมให้คุณทำให้เห็นภาพจริงๆซึ่งมันจำนวนคนก็จำกัด
ตอนเนี้ยที่ผมเช็คล่าสุด หนึ่งร้อยห้า คน ซึ่งจุฬาต้องให้ผมเปิดคลาสที่สองแล้ว
ซึ่งค่ายที่สองแล้วก็ดูแล้วก็ยังไม่พออีกก็ต้องเดี๋ยวต้องวางแผนต่อๆไป
อันนี้คือในส่วนของนิสิตจุฬา ส่วนของคนภายนอกเนี่ยตามตามที่สื่อเราออกไปขนาดนี้
ก็มีทั้งไลน์ทั้งเฟซอะไรมาเนี่ย อาจารย์มีสอนคนภายนอกไหมคะอาจารย์มีสอนไหมอะไรเงี้ย
โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด จริงๆอะผมสอนคนภายนอกอยู่แล้ว แต่ผมสอนคลาสเล็ก ๆ อยู่นะฮะ
ตอนนี้ผมก็กำลังติดต่อสถานที่อยู่ที่ว่าสิ้นเดือนเนี่ยผมก็ประมาณปลายเดือนเนี่ยผมจะเปิด
เดี๋ยวจะเปิดแซงจุฬาจุฬาสอน สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดแซงให้ก่อนเลยนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปที่โรงแรมดีๆเลยไปเรียนแล้วก็โอเคค่าคอร์สค่าอะไรผมก็
ผมก็ไม่คิดแพงหรอกนะฮะเพื่ออยากจะให้คุณ
ทำนี้เป็นจริงๆนะ อาจารย์คะอะไรที่จุดประกายให้อาจารย์ถึงจะต้องมาสอนหลักสูตรแบบนี้
ครับเอาพูดกันเรื่องเบื้องลึกเลยนะฮะเรื่องของปณิธานของผมเลยดีกว่า
ปณิธานของผมเนี่ยผมอยากจะช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะฮะ
แล้วอะไรที่เราจะช่วยได้ในมุมไหนเรามาพิจารณาตัวเองว่า
มีส่วนไหนที่เราช่วยช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเหลือคนอื่นและช่วยเหลือสังคมได้อ๋อ
เรามีความรู้แล้วเราสามารถจะสอนคนได้
ผมก็สอนคนมาประมาณห้าปีแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้สอนในลักษณะที่เป็นอาจารย์อย่างนี้
คือ ผมสอนในลักษณะที่ว่าใครมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยผมสอนธรรมะให้เขา
หน้าอาจจะไม่ค่อยเหมือน อาจารย์คนสอนธรรมะ
แต่จริงๆอะผมอะ แก้ปัญหาคนมาเยอะนะช่วยคนมาห้าปีเนี่ยผมทำมาเยอะแล้ว
แต่ตอนนี้วันปีหน้าปีนี้ผมคิดว่าเออถ้าเราออกมาในรูปแบบของอาจารย์
มาทำตรงนี้เนี่ยมันจะสอนคนได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็เลย ผันตัวมาทำนี้ แล้วก็ถือว่าโชคดี
หรือว่าผมผมเรียกว่าบุญส่งดีกว่านะฮะอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นบุญส่งเหมือนกัน
คือตอนแรกผมขอเข้าไป ผมเห็นอาจารย์ธงชัยแล้วผมขอเข้าไปเรียนด้วย
เออแล้วอาจารย์ธงชัยโยน juggling ด้วยโยนลูกลูกบอลสามลูกอย่างเงี้ย
ชอบผมชอบ ขออาจารย์ไปเรียน
อาจารย์พอเข้ามาบอกเอองั้น ครูกล้วยช่วยมาสอนเลยละกัน
เริ่มมาสอนร่วมเลยอะเราก็เข้ามา
พอเข้ามาเสร็จเราก็สอนไปเริ่มเด็กเริ่มได้ผล
ก็เลยยื่นเรื่องมาว่าโอเคเรามีวิชาของตัวเราเองเลย
ก็พอยื่นเลยไปเนี่ย แค่สองวันเอง

กำลังจะโทรมาติดต่อจุฬาว่าเออ ห้องเรียนอยู่ไหน
ห้องเรียนผมยังไม่รู้เลย ห้องเรียนยังไม่ ผอ.
ที่นี่เป็นใครอะไรเงี้ยอาจารย์จะคุยเดี๋ยวจะเข้ามา
เออมาสวัสดีมาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห

คือตอนนี้ผลตอบรับทั้งหมดเนี่ยเป็นบวกมากเป็นบวกมากๆ
ผมก็ดีใจนะเพราะว่าก็ตรงกับปณิธานที่เราตั้งเอาไว้จริง
ไม่ได้ความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาต้องแต่ไม่เข้ามาเกี่ยว
แต่ว่าความรู้สึกในแง่ของปณิธาน
ในฐานว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้แล้วมันมันไปได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เราดีใจในแง่ที่ว่าเรามีโอกาสที่จะช่วยคนเหลือคนได้อีกเยอะ
นะฮะ เป็นการดึงสังคมกลับมาจากความวุ่นวาย
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของวิชาจีบเนี่ย
หรือผมเรียกว่าอัศจรรย์พลิกชีวิตอย่างกล้วยๆนะฮะ

และจริงๆอะ โปรเจกต์เนี่ยคิดกันสองคน

แล้วมันง่ายไง มันสามารถพัฒนาชีวิตอย่างง่ายๆ

มันสามารถจะเรียกว่าพลิกชีวิตได้เลย
เพราะที่ผมทำมาเนี่ยคนแค่ สามสี่ เดือนเขาพลิกชีวิต

จากคนที่แบบมีปัญหารุงรังในชีวิตมากเครียดอะไรเงี้ย
การเป็นคนที่แจ่มใสเบิกบานทำงานเก่งอารมณ์ดี

และที่สอนนักศึกษาไปเนี่ย แค่เดือนกว่าๆเนี่ย

เพราะผมมองว่าชีวิตของคนเรามีเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ข้อหนึ่งเรื่องเรื่องจีบเนี่ยคือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น

ทั้งแฟนทั้งพ่อแม่พี่น้อง

อันนี้คือเรื่องจีบ อันที่สองคือเรื่องของ attraction marketing ซึ่งคือ marketing การตลา
ซึ่งอันนี้คือเรื่องของอาชีพ ผมถนัดเรื่องนี้ ผมถนัดเรื่องการขายเรื่องการทำการตลาด เพราะฉะนั้นผมก็สอนเนี่ยเพื่อจะให้คนทำการตลาดเป็น
การตลาดที่ผมสอนเนี่ยคือการตลาดจากใจ

ไม่ใช่การตลาดโดยใช้กลเทคนิค

หรือว่าเงินเดือน คุณอย่า

แล้วก็เรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยผมก็พยายามจะเผยแพร่ความรู้ตรงนี้

ให้ไปพูดตอนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นี่แหละนะฮะเรื่องของ การสุขภาพดีอย่างกล้วยๆนะฮะเดี๋ยวถ้าใคร
ก็ให้รีบนะฮะให้ไว เนี่ยเพราะไม่งั้นจะเต็มเอาง่าย
คือไอ้คำว่าให้ไวเนี่ยผมผมพูดครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เปิดคอร์สจีบอะ
ผมก็บอกนักศึกษาบอกว่าใครสนใจเนี่ยให้ว่องให้ว่องให้ไวนะ
คือผมก็แซวอะแต่ปรากฏว่ามันก็จริงๆ
ตอนนี้ผมพูดครั้งที่สองแล้วนะ บอกว่าสสสที่นั่นน่ะเรื่องสุขภาพเนี่ยให้ไวนะ
ให้ไว ไม่งั้นคุณก็จะไม่ทันอีกเขารับแค่สองร้อยคน
คือบางคนเรียนแล้วเบื่อแต่ที่อาจารย์ที่จะพูดเบื่อที่จะไปอ่านชีพ
คนเราจะเรียนรู้อะไรเนี่ยไม่ว่าจะเรียนรู้หรือจะทำอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเบิกบานก่อนแล้วคุณจะถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะ
ปณิธานการสอนเนี่ยผมเคยพูดกับอาจารย์อาจารย์ธงชัยไว้ว่า
ผมจะทำอะไรก็ได้ให้คุณทำเป็น
จริงๆผมพูดแรงกว่านี้อีกแต่อย่าออกสื่อเลย
ผมจะทำยังไงก็ได้นะให้คุณทำเป็นเนี่ยคิดแบบนี้ไง
ไม่ว่าจะวิธีไงก็ได้ ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆ แต่ให้คุณต้องทำเป็นด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพอมีปณิธานแบบนี้
มันก็เลยออกไปถึงวิธีว่าผมอาจจะต้องมีกิจกรรม
หรืออะไรก็ตามให้คุณทำเป็นได้เป็นจริงๆนะ